เอาจริงไม่ต้องว่าเออเปย์อะไรมากมายหรอก
แค่แบบรักแล้วก็ซื่อสัตว์เราแค่นี้ก็น่าจะโอเค

พี่หนุ่มอัธพรเนี่ยคือหนึ่งในผู้โชคดีเพราะว่าเป็นผู้ชมจริงนะ
พี่หนุ่มเขาโพสต์รูปพร้อมกับเขียนแคปชั่นเอาไว้บอกว่าเย่ส่งรูปไปได้เสื้อจริงด้วย
ขอบคุณนะครับแล้วก็แท็กมาหานี่พี่อุ๋ยภาคภูมิผู้ประกาศข่าวสุดหล่อของเราในไทยรัฐนิวโชว์
พี่อุ๋ยก็มาตอบคอมเมนต์กลับไปบอกว่าขอบคุณมากที่ติดตามครับผม
ใช่นะคะก็ติดตามไทยรัฐนิวโชว์กันได้นะคะเขามีเพจละ
สมัครรีบเป็นแบบสมาชิกเลยนะคะเพจไทยรัฐนิวโชว์รับรองได้อัปเดตข่าวก่อนใคร

สำหรับเพจบันเทิงไทยรัฐของเรานะจ๊ะ